ตอนนี้หนูก็ต้องรักษาเรื่องไตค่ะ
แล้วก็ยังมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาอีกโรคหนึ่งคือ

ในสี่ปีที่ผ่านมานี้อาการของคุณแม่สุดหนักไปแค่ไหนคะคุณแม่
ถึงที่ว่าบางครั้งหยุดหายใจเองค่ะ

ก็สลบไปเลยอย่างนี้ค่ะ

โอกาสรอดมีอยู่น้อยมาก
ทุกวันนี้หนูคิดอย่างเดียวว่า

หนูจะตายไม่ได้เพื่อลูก

ร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เงินรางวัลตามลำดับขั้น

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่ทั่วประเทศนะครับ
แน่นอนเห็นเราสองคนออกมาชุดสีสันกันขนาดนี้
รายการนี้ครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นอกจากสีสันแล้วนะครับแน่นอนที่สุดนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
เราก็จะนำนักสู้ชีวิตมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัส
ได้ฟังเขาร้องเพลงได้พบกับเรื่องราวของเขานะครับ
ที่เป็นกำลังใจให้กับคนหลายคน
และแน่นอนที่สุดร้องครบสิบเพลงรับไปเลยนะครับ

ก็นอกจากจะมีรอยยิ้มแล้ว
รายการของเราก็มีความประทับใจความทราบซึ้งใจ
เรียกได้ว่าหลากรสหลากอารมณ์นะคะ
โดยเฉพาะกับผู้เข้าแข่งขันคนล่าสุดของเราค่ะ

แม้กระทั่งการที่จะต้องให้มีชีวิตอยู่เนี่ย
ที่บ้านที่ครอบครัวเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจำได้นะครับก็เต็มไปด้วยผู้ป่วย นะฮะถึงไม่ป่วยก็ประสบอุบัติเหตุบ้างอะไร บ้างนะครับแหมน่าสงสารจริงๆค่ะ ค่ะ การดำเนินชีวิตในแต่ละวินาทีบอกได้เลยค่ะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะอุปสรรคเยอะค่ะคุณผู้ชมไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักรอบนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกิตา นามสกุลใจนวล ชื่อเล่นชื่อขวัญ อายุ สิบสาม ปี ปัจจุบัน หนูเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนห้วยสักพิทยาคม อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ
ที่บ้านของหนูมีสมาชิกครอบครัวอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ มีแม่ มียาย พี่ชาย แล้วก็ตัวหนูค่ะ
แม่มีโรคประจำตัวคือโรคไตเบาหวานความดันล้างไตสี่ครั้งต่อวันนะคะ
น้องขวัญมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจอะค่ะ เป็นเส้นเลือดหัวใจเกิน หลอดเลือดหัวใจตีบ
แล้วก็ไอ้ผนังกั้นหัวใจห้องล่างรั่ว กระดูกหลังคดต้องได้รับการผ่าตัด
แต่ว่าหนูไม่มีค่าเดินทางที่จะพาลูกไปผ่าตัดค่ะ ต้องไปทำที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหนี้อยู่หกหมื่นนะคะเป็นค่ารักษาพยาบาลของตัวเองของลูกสาวค่ะ
ความฝันของหนูก็อยากเอาเงินมาใช้หนี้ที่แม่กู้ยืมมาค่ะ
ก็ที่เหลือก็อยากเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ ผ่าตัดหัวใจและผ่าตัดข้างหลังอะค่ะ
ทุกวันนี้หนูเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะ มันก็เจ็บแสบค่ะ มันจะร้าวไปทางหลังเลยอะค่ะ
ทุกวันนี้แม่เป็นห่วงลูกมาก อยากให้ลูกตั้งใจเรียน

แม่ไม่รู้ว่าแม่จะส่งลูกถึงฝั่งได้เมื่อไหร่ หมดกำลังแม่เมื่อไหร่
ลูกต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วนะ
ลูกจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้แม่เน้อ ลูกฮักแม่
เจ้า แม่ก็ฮักลูกเจ้า
มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

ขอให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
น้องขวัญร้อง ได้ครับ

เรื่องราวชีวิตของเธอและตัวจริงของเธออยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับ

แม้ร่างกายจะไม่เต็มร้อยแต่สองมือน้อยขอสู้เพื่อครอบครัวที่ไม่มีใครสมบูรณ์นะครับ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ความสุขของน้องขวัญเพิ่มขึ้นไหมตั้งแต่เรามาพบกัน

หลังจากที่จบรายการไปได้คุยอะไรกับคุณแม่บ้าง
ก็เราทำได้มาถึงขั้นนี้แล้วก็จะสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะและแน่นอนค่ะขวัญไม่ได้สู้คนเดียวค่ะมากับครอบครัวแล้วก็มากับคุณครูนะคะขอต้อนรับด้วยนะคะ
ริมสุดนี้นะครับคุณยายบัวนะครับคุณแม่หนิมพี่ชายนะครับ
พี่ต้นนะครับคุณครูศรีเดชแล้วก็คุณครูนัชพรนะครับ

ก็เหมือนเดิมนะครับทั้งหมดก็ เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
มากรุงเทพเป็นไงคะคุณแม่ ค่ะ ลำบากอยู่อะค่ะ ตรงที่ว่าเราไม่ได้ฟอกไต
เพราะว่า เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากค่ะ เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากนะคะ
ทีนี้ต้องถามน้องขวัญว่าอาการที่หลังที่หมอจะให้ผ่า
สรุปขวัญได้วันได้รู้เรื่องเวลาอะไรมาหรือยัง ยังค่ะ
ยังไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะค่ะก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้
คุณแม่ก็น่าจะไปสอบถามคุณหมอได้ว่าต้องผ่าเมื่อไหร่
ซึ่งจริงแล้วถึงวาระแล้วล่ะที่จะต้องผ่าถูกไหมคะ
คุณแม่ไปสอบถามคุณหมอหรือว่าสอบถามที่ไหนมาคะว่า
อาการนี้ครบกำหนดที่จะต้องผ่าหรือว่าได้เวลา

คุณหมอเขาบอกให้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะว่า
น้องขวัญต้องได้ผ่าตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงแปด ขวบอะค่ะ
โอ้ คือจริงแล้วหมายกำหนดการที่จะต้องผ่าเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าสะดวกทางด้านการเงิน

สะดวกทางด้านเวลา หรือว่าพร้อม
จริงแล้วควรจะดามเหล็กตั้งแต่เจ็ดถึงแปดขวบ
ณปัจจุบันล่วงเลยมาเป็นเวลากี่ปีคะคุณแม่
ตอนนี้ก็เข้าห้าหกปีแล้วค่ะ
ตอนนี้น้องขวัญอายุสิบสามแล้ว
แล้วถ้าเกิด ไม่ผ่า ปล่อยไว้เรื่อยเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
กระดูกของเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยค่ะ
มากขึ้นแล้วจะผ่าก็ยากขึ้นแล้ว

เพราะว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งผิดรูปไปยิ่งแก้ไขยากว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ารวมแล้วค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้จ่ายในการดามเหล็กนี้เท่าไหร่
ค่ะ นะคะคุณแม่เองก็ยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ได้ปรึกษาคุณหมอ
นี่ก็คือเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลยที่จะต้องเป็นเรื่องเร่งด่วน
ในครอบครัวที่จะต้องทำในการดามเหล็กอาการของขวัญคืออันนี้
ส่วนของคุณแม่มีภาวะเร่งด่วนอะไรที่จะต้องทำบ้างนะตอนนี้
ตอนนี้หนูก็ต้องรักษาแค่เรื่องไตค่ะ แล้วก็ยังมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจค่ะ
ในสี่ปีที่ผ่านมานี้อาการของคุณแม่สุดหนักไปแค่ไหนคะคุณแม่
ถึงที่ว่าบางครั้งหยุดหายใจเองค่ะ
แล้วทำยังไงอะคะ
ต้องพยายามดิ้น ดิ้นให้ มันกลับคืนนะคะ

เรื่อยคุณแม่ก็รู้สึกว่าเขาแผ่วลง

แล้วคนที่อยู่รอบมีวิธีช่วยอะไรได้บ้างไหมฮะ
ก็จะเรียกหรือไม่ก็เขย่าตัวให้รู้สึกอะค่ะ

ตัวคุณแม่เองก็ทราบว่าวูบไม่มีแรง

แล้วคนที่อยู่รอบข้างเขาเห็นอาการคุณแม่เป็นยังไงคะ

บางครั้งนะคะก็สลบไปเลยอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยแล้วขวัญทำไงอะคะ
ก็เขย่าค่ะแล้วแม่ก็เฟิร์นขึ้นมาแล้วแม่ก็ถามว่าแม่เป็นอะไร ค่ะ
มันน่ากลัวนะครับเพราะว่าการวูบหรืออะไรถ้าเกิดไม่มีคนเห็น
หรือลงกระดายพอดีเดินข้ามถนนพอดีอะไรอย่างนี้
หรืออยู่ใกล้น้ำ คุณแม่เป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ ก็บ่อยค่ะ
กลัวค่ะ ทุกวันนี้หนูคิดอย่างเดียวว่า หนูต้องอดทนให้ได้

หนูคิดว่าโอกาสรอดมีอยู่น้อยมาก
แต่หนูคิดอยู่เสมอว่าหนูต้องรอดให้ได้
ต้องทำให้ได้ ต้องอยู่กับลูกให้ได้
เพราะว่าลูกก็ยังเล็ก ไม่มีใครที่จะส่งเสียอีกแล้ว

วันนี้หนูคอยเป็นกำลังใจให้กับลูก

ณตอนนี้เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ

ลองศึกษาว่ามันมีหนทางไหนบ้างที่เราจะ

ในการอยู่กับลูกและดูแลกันไปนาน

เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องขวัญทั้งหมดเลยนะคะ

วันนี้เป็นครั้งที่สามก็อีกสามเพลงเท่านั้นเองนะครับน้องขวัญ
ก็จะได้ตามเป้าหนึ่งแสนบาท
และเราจะเริ่มต้นกันด้วยเพลงที่สี่ค่ะคุณป่า
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่า

เพลงนี้คุณครูได้เทรนด์มาให้ไหมคะ

คุณครูสอนร้องมาด้วยใช่ไหมคะ
พร้อมที่จะเข้าสู่เกมหรือยัง

เหมือนเดิมนะน้องขวัญ มีสิทธิ์หยุดได้ก็รับ สี่หมื่นบาทที่สะสมมา
ถ้าสู้ต่อจะเอาหกหมื่นและจะไปให้ถึงแสนก็บอกว่าสู้นะครับ
ร้องผิดเมื่อไหร่สี่หมื่นเหลือสองหมื่นตัวช่วยยังอยู่ครบ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
น้องขวัญจะสู้หรือจะหยุดครับ

แต่ว่าตัวช่วยก็บอกแล้วนะครับมีไว้ให้ช่วยนะครับ

น้องขวัญคะ ค่ะ

อีกนิดเดียวก็จะถึงเพลงเป้าหมายแล้ว

ตั้งสติตั้งสมาธิทบทวนเนื้อเพลงให้ดีค่ะ
ความผิดพลาดบนเวทีของเราค่ะเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
เวลามันแว๊บหายไปแม้แต่นิดเดียว
นั่นก็หมายถึงตัวเงินที่มันหายไปด้วย
พี่ขอให้ขวัญมีสมาธิให้ดี
เมื่อมีสมาธิดีแล้วพร้อมแล้วจึงก้าวลงมาจากเก้าอี้ค่ะ
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
สู้ค่ะ

แค่นี้จริงเลย
สวงใน ยามนี้ต
ไปจากน้อง ทนขมขื่นกล้ำกลืน

นองในฤทัยมนมองครองแต่
ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวพร่ำครวญใน
หัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกลำ
ก่อนนั้นผูกพันสัญญาวานคำ
รักเคยสุขเลิศล้ำ
ยังจำถ้อยคำได้ไหม
ยามนิทราเหน็บหนาวเราฤดี อ๋อ

อบอุ่นและมีความหมาย
ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่
ไม่รู้คลาย
เคยมั่นหมาย
กลับกลายใจยิ่งเหงา
หน้านี้หน้าหนาว
สาวหนาวจริง
หนาวลมหาไฟอุ่นอิง
หนาวใจหาใครกันเล่า
อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา
บัดนี้ดูเงียบเหงา
สาวนอนหนาวกอดหมอน
มรับมันให้ได้ค่ะ กลัวไหมวันที่เราจะต้องไปผ่า ก็แบบ สั่นเลยค่ะ สั่น
แต่มันก็เป็นโรคของเราแล้วเนอะเราต้องทำค่ะ